ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงพยาบาลลาดหลุมแก้วที่ปฐุมธานีนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกเขางงมากเดินอยู่ดีๆเนี่ยใครไม่รู้มาถึงตัวเนี่ยชกหน้าเขาทีหนึ่งเลยนะฮะ
โชคแล้วร่วงเลยนะฮะแล้วผู้ชายเสื้อส้มคนนี้ก็เดินไปเลย
กรกฎาคมนะครับกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลลาดหลุมแก้วที่ปฐุมธานีนะครับ
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ คนที่ใส่เสื้อสีส้มนั่นแหละฮะ
เหมือนกับเป็นชุดพนักงานขนส่งพัสดุนี่นะก็ชกเสร็จก็เดินออกไปเลยนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ส่วนคนที่ถูกชกล้มลงไปเนี่ย
หลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่นะฮะที่เข้ามาช่วยเหลือนะฮะ
เขาทำงานเป็น เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้คนแถวนั้นก็แตกตื่นตกใจนะฮะ
คนก่อเหตุออกไปนอกโรงพยาบาลเนี่ยก็ไปขับรถกระบะตู้ทึบ

เราก็ไปถามคนเจ็บนะครับชื่อนายฮิรัญยสุดนะครับเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเขาไม่ทันระวัง ตัว ร่างกาย ก่อน
อยู่ถูกชกเข้าไปเนี่ยคือเขาวูบเลยนะฮะ ที่ล้มลงเนี่ยวูบเลย
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อน แต่มารู้ตอนหลัง ว่าแฟนของคนก่อเหตุอันนี้เสื้อส้มคนนี้เนี่ย เขาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วตัวคนเจ็บเนี่ยบอกว่าผมเคยไปพูดคุยกับแฟนเขา ไม่รู้ว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยมาทำร้ายผมหรือเปล่า
ของคนก่อเหตุมาขอโทษแทนอยู่นะฮะทางคดีนะครับคนเจ็บไปแจ้งความนะครับที่สพลาดหลุมแก้วนะครับตอนนี้ตำรวจรับแจ้งความเรียบร้อยนะฮะรอ
เรื่องของใบแพทย์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอน